ปัญหาการขาดแคลนเสื้อชุดดำนะคะทำให้ตอนนี้มีประชาชนออกมาช่วยเหลือกันเป็นจำนวนมาก
ทั้งการมอบเสื้อดำให้ฟรีการแจกริบบิ้นนะคะ
รวมไปถึงในโลกออนไลน์ก็มีวิธีการแชร์ทำเข็มกลัดสีดำ
แชร์ให้ทำกันตามแบบฟรีๆเลยค่ะ
ครูจอยอัชรากล้ากสิการฉายาคุณครูริบบิ้น
เจ้าของเฟซบุ๊คแฟนเพจสุวรรณเหรียญโปรยทาน
ได้โพสต์ภาพและข้อความสอนวิธีทำโบสีดำ
เพื่อนำไปใช้กลัดบนเสื้อในช่วงไว้ทุกข์ค่ะ
ด้านหญิงสาวเจ้าของร้านขายสินค้าแฟชั่นในจังหวัดนครราชสีมา
ก็ได้อัดคลิปวีดีโอสอนวิธีทำโบสีดำกลัดหน้าอก
แล้วนำมาแชร์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว เพื่อให้คนอื่นนำไปทำตามได้ง่ายๆ
ล่าสุดผู้เข้าชมคลิปนี้กว่า สอง ล้านครั้ง
และแชร์ต่อไปอีก สามหมื่น ครั้งค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้นะคะคุณผู้ชมได้แก่ริบบิ้นสีดำเข็มกลัด
ปืนกาว กาวร้อน เข็ม แล้วก็ด้ายสีดำค่ะ
ส่วนวิธีทำก็ไม่ยากนะคะ เราไปชมวิธีทำคลิป วิธีทำโบแบบไขว้กันค่ะ

พลิกกลับด้านมันนะตอนแรกมันอยู่อย่างนี้เนาะที่เราที่เราเปิดยิงกาวเมื่อกี้แล้วก็จะกลับด้านมัน
เอา
นอกจากนี้สมาชิกเฟซบุ๊ครายนี้ก็ยังนำโบดำที่ทำเสร็จแล้ว
แจกฟรีบริเวณหน้าร้านอีกด้วย
ถือเป็นการแบ่งปันน้ำใจในอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าชื่นชมทีเดียวค่ะ